มาดูเรื่องดีที่รัฐบาลประเทศอื่นเขาทำให้เราในวันนี้นะคะ
มีมิตรไมตรีจากหลายชาติด้วยกันทีเดียวคุณผู้ชมที่บริจาควัคซีนแล้วก็เวชภัณฑ์ทางการเวชภัณฑ์ทางการแพทย์
สำหรับการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ให้กับบ้านเรานะคะ
เมื่อช่วงเช้าค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ
ก็ไปรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์จากรัฐบาลของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ซึ่งสวิสเตอร์แลนด์บริจาคให้กับรัฐบาลไทย
เป็นผู้แทนรัฐบาลสวิสเตอร์แลนด์ในการมอบครั้งนี้นะคะ
นี่นะคะสำหรับเวชพันธุ์ที่เขามอบให้เนี่ย
เครื่องช่วยหายใจหนึ่งร้อยสองเครื่อง
มูลค่า เก้า ล้านฟรังสวิสหรือประมาณกว่า สามร้อย ล้านบาทนะคะ
ของสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
ได้โพสต์ข้อความพูดถึงคำกล่าว
ที่พูดถึงการบริจาควัคซีนไฟเซอร์ให้กับไทยนะคะ
บอกว่าเรากำลังจะส่งมอบวัคซีนโควิดอย่างน้อย
ล้านห้าแสนโดสเป็นล็อตแรก
ซึ่งเป้าหมายก็คือการบริจาครวม สองล้านห้าแสนโดส
สายสัมพันธ์อันแน่นแฟนของเราสำคัญเสมอมาและเสมอไปค่ะ
วัคซีนไฟเซอร์ล็อตแรกจากสหรัฐนั้นก็จะถึงประเทศไทย
เช้ามืดนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ

ระบุบอกว่าอังกฤษจะบริจาควัคซีนแอสตราเซเนกา
จำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โดสแก่ประเทศไทย
ซึ่งจะถึงไทยใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ หรือในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
ประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศทั่วโลก
ที่จะได้รับบริจาควัคซีนเหล่านี้
ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับการระบาดอย่างสาหัสเช่นนี้
ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าสหราชอาณาจักร
จะอยู่เคียงข้างประเทศไทยเสมอ
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะ
บอกว่านายกรัฐมนตรีขอบคุณมิตรมัยตรี
ที่รัฐบาลสหราชอาณาจักรได้มอบให้
ซึ่งก็จะเป็นส่วนช่วยสนับสนุนมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคในบ้านเราค่ะ